คุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าเหตุที่มีหนุ่มใหญ่จ่อยิงผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็กรรมการกองทุนหมู่บ้านเสียชีวิตไปเนี่ยสามศพด้วยกันนะคะ
แล้วยังแบกเอาระเบิดใส่กระเป๋าบุกสำนักงานอายการจังหวัดแพร่อีก
ล่าสุดเนี่ยผู้ก่อเหตุถูกตำรวจแจ้งไปสามข้อหาหนักเลยค่ะ
จากกรณีที่นายพิทักษ์ชัยรักสุขอายุ หกสิบเอ็ด ปีใช้อาวุธปืนจุดสามแปด
จ่อยิงนายเสธนีเสนะสุธิพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
แล้วก็มีกรรมการกองทุนหมู่บ้านอีกสองคนคือนายชะลอพุทธวงศ์อายุหกสิบปี
นางแสงทองบุญสุวรรณอายุหกสิบสามปีเสียชีวิต
ที่ศาลาหมู่บ้านบ้านทุ่งน้ำใสหมู่เจ็ดตำบลเมืองหม้ออำเภอเมืองหม้อจังหวัดแพร่ขออภัยตำบลเหมืองหม้อนะคะอำเภอเหมืองหม้อจังหวัดแพร่
โดยพกอาวุธปืนและแบกระเบิดแสวงเครื่องประดิษฐ์เอง
ใส่กระเป๋าแล้วบุกเข้าไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดแพร่
ทำให้ถูกตำรวจสพเมืองแพร่รวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ทางตำรวจสอบปากคำนายพิทักษ์ชัยผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่มเติม
มีทนายความมานั่งฟังการสอบปากคำด้วย
สีหน้าท่าทางของผู้ต้องหายังเรียบเฉยค่ะและไม่ได้ให้สื่อเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ
ตำรวจค่ะได้แจ้งข้อหาสามข้อหานักเลยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ มีวัตถุระเบิดติดตัวไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ว่าไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผน
และตำรวจเองก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะกลัวว่าญาติผู้เสียชีวิตจะมารุมประชาทัณฑ์นะคะ
ทางตำรวจก็เลยนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดแพร่ ซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
มสังหารเป็นเพราะตัวเองเก็บกฎอัดอั้นคับแค้นใจหลายประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดแผงพระเครื่อง การลงสมัครสอบต การฟ้องร้องหมิ่นประมาท
เขาตัดสินใจนานหลายเดือนเลยตัดสินใจลงมือค่ะส่วนเรื่องของระเบิดประดิษฐ์ขึ้นเองดูจากอินเทอร์เน็ต
ที่สำคัญมีระเบิดไปอีกอะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ

สุดๆอะ คุณพ่อสะสมแคนมากี่ปีคะเนี่ย นานไหม

เป็นเดือน คุณพ่อมีปืนอยู่แล้วเหรอคะ ครับ

ตัวที่นู่นเพราะมามอบตัวที่นี่ผมกลัววิสามัน
ไปที่อายการว่าผมคุ้นเคยกับอายการ อายการนี่คือปลอดภัยที่สุดไง
อะนั่นก็เป็นเสียงจากผู้ต้องหานะคะทางด้านพันตำรวจเอก
คดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนเลยเพราะว่าผู้ต้องหาสารภาพหมด ส่วนเรื่องประกันตัวครอบครัวผู้ต้องหายื่นขอประกันแล้ว
แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านเพราะเป็นเหตุรุนแรงตอนนี้รอผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ดำเนินคดีนะคะ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลแพร่ รอผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อน
ช่วงบ่ายก็จะผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ส่วนวันนี้ยังมีคนเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักอีกนะคะ
เขาก็ไปให้ปากคำที่โรงพักยืนยันว่าผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตเป็นคนดีมากค่ะ
ชาวบ้านรักเคารพ หลังผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าโหดเนี่ยชาวบ้านหวาดผวากันหมดเลย
เช่นเดียวกับนางรัตนาอุตรพงศ์อายุ ห้าสิบแปด ปีกรรมการกองทุนนะคะ
เปิดเผยนาทียิงบอกว่าคือตอนนั้นเธอนั่งอยู่ตรงกลางตรงนั้นด้วย

เสียงปืนดังหูอื้อไปหมดแล้วเธอก็รอดตายมาได้หุดหวิดนะคะ

ไม่รู้ว่าดังพี่พี่มาส่งส่งเงินก็เขาก็เขาก็ยักหน้าอย่างนี้
พรุ่งนี้ก็ก้มเขียนกำลังเขียนได้ครึ่งเดียวนะ
ก็ไม่รู้ดังปั๊บ ก็ก้มอยู่นะก้มเขียนอยู่อะ
ไม่รู้ว่าดังแป๊บแล้วก็แล้วก็สะดุ้งแล้วนะดังแป๊บก็นั่งเฉยแล้วไม่รู้

เรายังไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่ลงไปนอนยังไม่รู้เลยว่าผู้ใหญ่ลงไปนอน
นอนไม่ได้เลยคืนนี้นอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้เลยคิดคิดตลอดที่ว่าเห็นกับหูกับตาเนี่ยเนอะ
ส่วนแม่กุ้งอายุห้าสิบปีเป็นภรรยาผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตนะคะ
และตาประสิทธิ์อายุเจ็ดสิบหกปีเป็นพ่อตาผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า
ชนวนเหตุในการก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาอ้างเรื่องถึงการฟ้องร้องหมิ่นประมาท

ส่วนที่พนักงานอายการมีคำสั่งไม่ฟ้อง
จากเห็นว่าไม่เป็นความผิดฐานหมินประมาทจนคดีถึงที่สุดแล้วค่ะ
ประเด็นเรื่องพื้นที่คลองถมที่จะตั้งแผงพระเครื่อง
ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตัวผู้ใหญ่บ้านเลย
รวมไปถึงการเลือกตั้งสอบตที่ผู้ลงสมัครไม่ได้ไปยุยงชาวบ้าน
เพราะถ้ามีการยุโยงจริงพี่ชายของเมียผู้ใหญ่ที่ลงสมัครก็คงได้รับเลือกไป
แต่นี่ก็ไม่ได้รับเลือกนะคะก็เลยไม่เข้าใจว่าจะแค้นใจอะไรขนาดนี้
ส่วนแม่ของผู้ใหญ่บ้านยังคงเสียใจมากร้องไห้ตลอด
เผยลางสังหรณ์ว่าตาขวากระตุกก่อนที่ลูกชายจะถูกยิงเสียชีวิตด้วยนะคะ
เรื่องทางคดีเดี๋ยวก็ต้องดำเนินกันต่อไปนะคะ